ตลอดตลาด
ต้อนรับเข้าสู่ช่วงตลอดตลาดของเราวันนี้ค่ะคุณผู้ชม

วันนี้จะพาไปดูกันที่ราคาของปลากันก่อนจ้า

ปลานินนะคะวันนี้อยู่ที่

บาทต่อกิโลกรัมและปลาช่อนเลี้ยงนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัมจ้า
ตามมาด้วยราคาเนื้อสัตว์นะคะหมูเนื้อแดงหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม เนื้อแดงวัว สองร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม และ
ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่บาทสิบสตางค์ต่อฟองค่ะยังไม่ได้มีการ
ปรับเปลี่ยนราคาจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคุณผู้ชมส่วนวัน
พรุ่งนี้นะคะราคาสินค้าของเราจะปรับเปลี่ยนไหมเดี๋ยวกลับ
อัปเดตกันในช่วงตลอดตลาด